ตอนนี้ที่จังหวัดตากนะคะได้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมค่ะทั้งเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็สุนัขจรจัดด้วยนะคะหลังจากที่มีผู้ที่ถูกสุนัขจรจัดกัดจนเสียชีวิตไปแล้วสามคนซึ่งตอนนี้นะคะได้เร่งรัดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะฉีดวัคซีนสุนัขจรจัดและจัดพื้นที่ควบคุมค่ะ ครับ
เกิดโรคพิษสุนัขบ้าระบาดในหลายพื้นที่ของจังหวัดตากนะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน เป็นชาวพม่า สอง คน และชาวไทย หนึ่ง คนค่ะ
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงนามประกาศให้จังหวัดตากเป็นพื้นที่ควบคุมสุนัขจรจัดและโรคพิษสุนัขเต็มพื้นที่นะคะ
ด้านนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้กล่าวว่าหลังประกาศเขตโรคพิษสุนัขบ้าครอบคลุมทั้งจังหวัดปศุสัตว์และสาธารณสุขจังหวัดรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ประชุมหารือกันค่ะสำหรับแนวทางการป้องกันแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการจัดซื้อวัคซีนนะคะซึ่งมีงบประมาณไม่เพียงพอค่ะ เบื้องต้นนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามแห่งที่มีปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าระบาดหนักคือเทศบาลนคร
องค์การบริหารส่วนตำบลมหาวัน และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตาว ซึ่งอยู่ในอำเภอแม่สอด ให้รีบเร่งจัดซื้อวัคซีน และก็เข้าไปดูแลสุนัขจรจัดแล้วจำกัดเขตที่อยู่อาศัย จากนั้นให้เข้าไปฉีดวัคซีนป้องกันไม่ให้เป็นภัยกับประชาชน โดยเร่งควบคุมให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนค่ะ